คู่นี้แหละมาดูคู่นี้ดีกว่านะคะ

ใหม่ปลามันใบเตยแมนไฟแรงอย่าบอกใครเลยค่ะ
ฝ่ายชายเนี่ยพูดชัดเจนตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วนะ
บอกว่าอยากมีลูกมากค่ะ
เดินหน้าปฏิบัติภารกิจปั๊มเบบีแบบนอนสต๊อป

เขาบอกว่าปลายปีนี้เดี๋ยวแพลนไว้ว่าจะไปฮานีมูลกันด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าก่อนแต่งที่ว่าหวานเวอร์
ซีดแล้วนะหลังแต่งทวีคูณจ้า

ใช่ตอบไม่ถูกกันสักข้อ
กางเกงในผัวยังไม่รู้เลยได้ยังไง
ทุกอย่างมันจริงจังกันมากขึ้นมากกว่าคำว่าแฟน

ก็ปั๊มตั้งแต่วันนี้แหละเรื่อย

นี่ก็จองไว้ ก่อนคริสต์มาสค่ะ หลายประเทศ ตั้งไปตั้งแต่วัน
เจอมาเนี่ยเขาไปออกรายการตัวแม่มาแล้วเดี๋ยวออนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ เห็นว่าไม่นั่งสัมภาษณ์บนเก้าอี้นะ รายการนี้นั่งสัมภาษณ์บนเตียง ทำไม
เป็นเฉพาะคู่นี้เป็นพิเศษ เลยเออเขามี เกมให้เล่นกันด้วย ให้ทายบ็อกเซอร์ว่าอัน ไหนของดีเจแมนชุดชั้นในตัวไหนของใบเตยเดี๋ยว คอยดูแล้วกันว่าจะตอบถูกกันบ้างหรือ เปล่านะ คะ คือเฉพาะกิจเลยคู่นี้เขาต้องสัมกันบน เตียง อุ๊ยจริงเหรอเฮ้ยอ่า ตื่น เต้น อะ